เมื่อกี้บอกเอาไว้ว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์น่ากลัวมาก
เป็นร้านที่จำหน่ายพวกก๊าซหุงต้มคุณคิดดูดิถ้าเป็นร้านที่ขาย
มันจะมีถังก๊าซมากมายเยอะขนาดไหนเขาบอกว่าในร้านมีอย่างน้อยต้องมีห้าสิบถัง
เยอะนะครับ แล้วปรากฏว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้
ลุกลามไปมีอาคารห้าชั้นด้วยนะคะไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วง สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมาเองคุณผู้ชม
มีคนที่ถ่ายภาพบันทึกเหตุการณ์
ตอนเกิดเหตุเพลิงไหม้เอาไว้ได้แล้วก็มีเสียงดังคล้าย
กับเสียงระเบิดด้วย เกิดขึ้นนะคะ
ด้านหลังร้านจำหน่ายก๊าซหุงต้มที่ริมถนนรัตนราชค่ะ
อำเภอบางบ่อ คนที่เห็นเนี่ยเห็นด้วยนะคะว่ามีคนพยายามเหมือนเข้าไป
ไอ้ถังการ์ดออกมาจากร้าน จากนั้นไม่ถึงห้านาที
เพลิงลุกลามติดไปที่ร้านค้าข้างเคียงที่ปลูกติดกันหลายหลัง
ก่อนที่ต่อมาจะลามไปติดอาคารห้าชั้นซึ่งเป็นหอพักแบ่งให้เช่า
คุณผู้ชมดูกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งออกมาแบบนี้
แล้วยังมีเสียงระเบิดดังออกมาเป็นระยะระยะคนแตกตื่นตกใจมากนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงค่ะจากเทศบาลบางบ่อและพื้นที่ใกล้เคียง
ต้องระดมน้ำไปฉีดสกัดดับเพลิงค่ะกว่าสิบคัน
ระงับเหตุและอบพยพคนออกจากหอพักในบริเวณนั้น
ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงสุดท้ายสามารถคุมเพลิงเอาไว้ได้
อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าตอนนั้นเนี่ยในร้านตรงนั้น
มีก๊าซหุงต้มกว่าห้าสิบถังนักดับเพลิงเนี่ย
ต้องเสี่ยงตายเข้าไปลำเลียงขนมันออกมาด้วยนะคะ
ก่อนที่จะใช้น้ำฉีดหล่อเลี้ยงถังเอาไว้แล้วมันมีก๊าซเนี่ย
ที่รวบฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ แล้วต้องกันประชาชนให้ออกห่างจากจุดนั้น
คุณผู้ชมดูนี่ค่ะที่ขนออกมาไม่ได้ระเบิดตุ้มต้ามไปคุณคิง
โอ้โหเยอะมาก ใช่เบื้องต้นมีคนเจ็บสามรายแล้วนะคะ
หนึ่งในนั้นคือเจ้าของร้านการ์ดหุงต้มนี่แหละค่ะ
ชื่อคุณกวินอายุสามสิบหกปีแล้วเจ้าตัวก็เป็นคนที่เข้าไปขนถังออกมาด้วย
ถูกไฟไหม้ที่บริเวณแขนแล้วก็ใบหน้าถึงอาการจะไม่สาหัสแต่ก็หลายจุดเลยที่บาดเจ็บ
อีกสองรายเป็นแม่ค้าและคนที่พักอาศัยอยู่บริเวณนั้นสำลักควันค่ะ
คนเจ็บสามรายเบื้องต้นปลอดภัยแล้วนะคะ โอ้โหดูภาพสิ
แสดงว่าตอนนี้คือมีแค่เจ็บสามนะเพราะตอนแรกที่มีข่าวออกมาเนี่ย
มีกระแสข่าวบอกว่าอาจจะมีคนตายด้วยแต่ว่าตรวจสอบแล้วคือตอนนี้มีแค่เจ็บอยู่นะ
ใช่ค่ะแล้วก็คนเจ็บสามคนก็คืออาการปลอดภัยแล้ว
มีคนที่สำลักควันเจ้าของร้านเองก็มีถูกลอยไฟไหม้ที่บริเวณแขนบริเวณหน้า
เนี่ยแตกตื่นตกใจกันหมดเลยคุณดูสิ ทางด้านของพนักงาน ครับ
เล่าแบบนี้ตัวเองอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม
เขาบอกเขาได้ยินเสียงแล้วแหละดังมาจากร้านตามมาด้วยเปลวไฟ
แล้วมีเสียงคนตะโกนบอกขอถังดับเพลิงแล้วไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วค่ะ
ส่วนพ่อค้าที่อยู่ตรงบริเวณนั้นคุณผู้ชมเป็นพ่อค้าขายทุเรียนค่ะ
ซึ่งจริงเมื่อกี้มันมีภาพด้วยนะติดป้ายทุเรียนเอาไว้
เขาอยู่ข้างร้านแก๊สนี้เลยค่ะ
บอกนี่นี่ได้ยินเสียงระเบิดดังก่อนครั้งหนึ่ง
จากนั้นเฮ้ยแก๊สมันพุ่งออกมาจากในร้าน
แล้วตามมาด้วยแสงเพลิงอย่างรวดเร็วค่ะ
เสียงพูด
ไปเรียกพี่สาวพี่สาวห้องน้ำอยู่ครับเจ๊เจ๊เจ๊แก๊สระเบิดไฟไหม้ไม่รู้เนอะ

แล้วก็ไม่ไม่ได้อะไรแล้วมันก็
ทีนี้ไฟก็ลามดับเพลิงก็มาไม่ทัน
แต่ว่ามันไม่ทันในส่วนของแก๊ส

มันเร็วแก๊สมันเร็วครับแล้วประจวบเหมาะกับแก๊สหลายถัง

เราก็ต้องมานั่งประชุมกันว่าคนที่เขาเช่าเนี่ย ข้าวของเขาเป็นยังไงบ้าง
คือหกห้องไฟไหม้เสียหายหมดเลย หมดเลยครับไฟไหม้ อืม
นี่แหละค่ะคนก็แตกตื่นตกใจโดยเฉพาะคนที่ได้รับผลกระทบ
ก็จะเป็นคนที่อยู่บริเวณร้านข้างเคียงด้วยนะคะ
ทางด้านของอาสาสมัครค่ะกู้ภัยคุณเดชาเพชรไทย
เล่าแบบนี้นะคะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยตอนแรกมีคนรายงานด้วยนะ

คุณเห็นเมื่อกี้หอพักไงที่ให้เช่าอาคารห้าชั้น
แล้วบอกว่าต้องมีการลำเลียงคนที่อยู่ภายในออกมา
เจ้าตัวบอกว่าปรากฏว่าไปตรวจสอบนะ
แล้วก็ไอ้ที่มันมีแหล่งข่าวออกมาบอกว่ามีคนเสียชีวิตหรือไม่อย่างไรอา
ก็เข้าไปตรวจสอบแล้วไม่พบมีคนติดค้างนะคุณคิง
แล้วก็ไม่พบผู้เสียชีวิตแต่อย่างใด
แต่ควันลักษณะแบบนี้พวยพุ่งออกมาน่ากลัวมากนะคะ
ทีนี้พอไปสอบถามเจ้าหน้าที่มีการได้ไปพูดคุยกับเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านนี้เป็นใครก็คือเจ้าของร้านต้นเพลิงนี่แหละค่ะ

เล่าแบบนี้เขาเล่านะเขาบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าตัวมีการยกถังแก๊สขนาด สี่สิบแปด กิโลกรัม
ขึ้นซ้อนทับกันสองชั้น
แล้วมันพลาดตกลงมากระแทกพื้น
เกิดประกายไฟแล้วก็เลยลุกลามอย่างรวดเร็ว
จนทำให้เกิดไฟไหม้อย่างที่เห็น
โอ้โหนี่น่าตกใจมากเลยนะคะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุพบว่ามีร้านค้าที่เป็นร้านค้าชั้นเดียว
ปลูกติดกันหลายร้านถูกเพลิงไหม้เสียหายไปถึงหกหลัง
แล้วเพลิงเนี่ยลุกลามเข้าไปที่หอพักเสียหายค่อนข้างมาก
รถยนต์ที่จอดอยู่บริเวณนั้นกับตรงด้านหลังร้านต้นเพลิง

พบว่านี่แหละค่ะมีรถที่ถูกไฟไหม้ด้วยเป็นรถยนต์
ได้รับความเสียหายส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาบอกว่า

ประสานผู้เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงก่อน
ขึ้นมาตั้งซ้อนสองชั้นแล้วมันหล่นลงมากระแทกพื้น
จนเกิดประกายไฟแล้วไฟไหม้ลุกลาม

ตอนนี้เบื้องต้นยังประเมิน
ค่าความเสียหายไม่ได้นะคะ
โชคดีว่าสุดท้ายแล้วมีแค่คนบาดเจ็บ
ไม่ได้มีคนเสียชีวิตเหมือนที่มีข่าวออกมาในช่วงแรก